เริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะคะที่เรื่องราวของคู่จิ้นจิรานี
งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับนั้นฟินกระจายกันไปเลย
เพราะว่ามีคนจับสังเกตเห็นว่าสาวเบลล่ากับหนุ่มเจมส์จิรายุนั้น
ใส่นาฬิกาคู่กันแต่ก็ไม่วายถูกโยงไปว่าหนุ่มเจมส์จินั้น
เป็นต้นเหตุที่ทำให้สาวเบลล่ารานีรวมไปถึงพี่ชายคนสนิท
อย่างเวียสุกลวัฒน์นั้นต้องห่างกันนั่นเองค่ะ
หลังจากมีภาพมุ้งมิ้งของเจมส์จิรายุและนางเอกคู่จิ้นเบลล่ารานี
ออกมาก็ดูจะถูกอกถูกใจแฟนคลับไปเต็มๆค่ะ
ทำเอาจิ้นไปไกลว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้
พัฒนาจนสนิทสนมเกินเพื่อน
เนื่องจากก่อนหน้านี้ก็มีชาวเน็ตสังเกตว่า
ทั้งคู่ใส่นาฬิกาละไม้คล้ายกัน
แถมยังโยงไปไกลว่าหนุ่มเจมส์เป็นสาเหตุ
ทำให้ความสัมพันธ์ของเบลล่าและเวียสุกลวัฒน์พระเอกรุ่นพี่
ห่างกันตามที่มีกระแสข่าวออกมา
ล่าสุดเจมส์จิรายุก็ได้เคลียร์ประเด็นนี้

โดยยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกคู่จิ้น
ยังคงเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันเหมือนเดิม
ไม่เลื่อนสถานะเป็นอย่างอื่นแน่นอน
ส่วนเรื่องนาฬิกาเจ้าตัวไม่ได้สังเกต
น่าจะเป็นที่สีคล้ายกันเท่านั้น
ไม่ใช่นาฬิกาคู่รักอย่างที่หลายคนเข้าใจค่ะ
นาฬิกาคู่เหรอครับ
เออแต่ อ๋อ

รายการนี้ท่านได้แต่ใดมา เออ

แต่ไม่ได้ ซื้อคู่กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจมส์ ครับผมไม่มี

ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคุณคิดยังไงครับผม
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันครับแน่นอน
มีสานต่อพัฒนาอะไรอย่างนี้ไหมคะแบบสนิทกันมากขึ้น โอ้ย

นอกจากนี้นะคะซุปตานุ่มก็ได้เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นดราม่า
หลังจากถูกชาวเน็ตวิจารณ์ยับเกี่ยวกับชุดที่เจ้าตัวใส่ไปรับรางวัล
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าไม่ผ่าน
ทั้งชุดและทรงผมที่ทำเอาแฟนคลับสายหน้าค่ะ
โดยเจ้าตัวเผยว่าเพิ่งจะทราบเรื่องนี้
ซีเรียสที่โดนวิจารณ์พร้อมรับคำติชม
ว่าเรื่องเสื้อผ้ามีทีมงานคอยดูแลและจัดเตรียมให้
ครั้งหน้าก็คงจะนำคำติชมต่างมาปรับเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองมากขึ้นค่ะ
ยังไม่ได้เห็นครับเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เองเหมือนกันครับ

ไม่ได้เสียเซลล์ครับ ก็มีคนจัดให้แล้วก็เลือกเลือกไปครับใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่น้อยไม่น้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าจะแต่งไปให้ปังกว่านี้นะครับ
จริงแล้วก็มีคนที่คอยดูแลให้นะครับ
แล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นนะครับ
ก็คือเราใส่ใส่อะไรก็ได้ใช่ครับแต่ว่าก็ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าได้คอมเมนต์อย่างนี้มา
เดี๋ยวรอบหน้าก็จะได้แต่งตัวให้มันดูดีขึ้นแล้วก็